คุณผู้ชมที่ลำปางมีเหตุฆ่าโหดอีกนะคะ

ภรรยาฆ่าสามีตัวเองค่ะ
แต่เธอบอกว่ามันมีสาเหตุนะเพราะว่า
สามีเนี่ยเวลาปกติก็ขยันทำงานดีอยู่หรอก

แต่พอถึงเวลากินเหล้าเข้าไปทีไรเนี่ย
พูดจาไม่ดีอารวาสแล้วก็เคยขู่จะทำร้ายร่างกาย
ที่สำคัญสามีคนนี้ฆ่าแม่ของเธอมาแล้ว
ติดคุกมาแล้วแล้วเหตุการณ์ล่าสุด
เมาคว้ามีดมาบอกว่าจะขู่ทำร้ายเธอจะฆ่ายกโคตรเธอ
แย่งมีดได้ฟันเข้าไปที่คอฟันเข้าไปที่หน้า

เธอก็นั่งรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ
หลายคนก็บอกเออก็เห็นใจเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำยังไง

ช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพเกาะคาจังหวัดลำปางได้รับแจ้งมา
ว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายจนมีผู้เสียชีวิต
ลงพื้นที่มานะคะที่ใต้ถุนบ้านหลังเนี้ยค่ะ
ลักษณะเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนยกสูง
พบศพของนายเสาอายุหกสิบเจ็ดปี
สภาพนี่คือโอ้โหเละเลยอะค่ะ
เพราะว่าถูกมีดพระยาวสามสิบเซนติเมตรเนี่ย
ฟันเข้าที่คอกับที่หน้านอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
คนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือ
ภรรยานางเพชรอายุหกสิบแปดปีค่ะ
ยืนถือมีดรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
เธอเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ในเสาสามีกำลังจะออกจากบ้านไปทำนานแล้วก็เกิดทะเลาะกับเธออย่างรุนแรง
อ้างแบบนี้นะคะเธอบอกว่า
สามีคว้ามีดพระมาจะมาทำร้ายเธอก่อน
ก็เลยมีการยื้อแย่งมีดกันแล้วเธอเป็นฝ่ายแย่งมีดมาได้
จังหวะนั้นสามีกลับไปเอากันไกลมาจะแทงเธออีก
แต่เสียหลักล้มเธอก็เลยเอามีดในมือนั่นแหละ
ฟันเข้าไปที่หน้าแล้วก็ที่คอสามีหลายครั้งจนเสียชีวิต
บอกว่าสามีชอบดื่มเหล้าเป็นประจำพอ
เมาก็ชอบมาหาเรื่องกันแต่ครั้งนี้เนี่ย
พยายามทำร้ายร่างกายเธอแล้วขู่ด้วยว่าจะฆ่าลูกของเธอที่เป็นลูกติด
เธอแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้องป้องกันตัวแล้วก็เลยต้องแย่งมีดมาก่อเหตุ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าสามีเคยฆ่าแม่แท้ของเธอมาแล้ว
ซึ่งก็เป็นแม่ยายของเขาเองฆ่าตายมาแล้วติดคุกออกจากคุกมาแล้ว
เธอก็เลยรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางทองสายนะคะประธานอสมหมู่สองก็บอกว่า
เขาเนี่ยไปเจอเหตุการณ์เหมือนกันแหละเพราะว่าเมื่อวานช่วงเช้า
ออกตรวจลูกน้ำยุงลายตามหมู่บ้าน ถึงปากซอยเข้าบ้านที่เกิดเหตุ
อยู่ญาติของ นางเพชรกับนายเสาวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกช่วยด้วยช่วยด้วย

ก็เห็นโอ้โหในเสาเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ใต้ถุนบ้านแล้ว
ส่วนนางเพชรเนี่ยนั่งถือมีดอยู่

แล้วเธอก็บอกว่าเธอเป็นคนฆ่าสามีเอง
เพชรบอกแบบนี้ค่ะตอนเกิดเหตุอะ
บอกสามีแล้วว่าเดี๋ยวจะไปทำนานะ
ซึ่งสามีก็ยังไม่ยอมไปแล้วเลยทะเลาะกัน
สามีก็พยายามจะใช้มีดที่เพิ่งรับคมใหม่ ใหม่อะ ค่ะ
จะมาทำร้ายเธอเธอก็เลยต้องสวนกลับไปแบบนั้น
แล้วเธอพูดประโยคนี้ค่ะป้าเพชรบอกแบบนี้
ถ้าไม่ฆ่าพ่อแก้วก่อนพ่อแก้วขู่เลยว่าจะฆ่ายกครัวทั้งตัวฉันเอง
ตัวน้องสาวแล้วก็ลูกสาวที่เป็นลูกติด
รวมถึงหลานชายที่อายุเพิ่งจะขวบกว่า
นางทองสายเล่านะคะว่าเมื่อปีห้าเจ็ดอะ
ในเสาเคยฆ่าแม่ยายก็คือแม่ของนางเพชรมาแล้ว
เอาค้อนทุบหัวค่ะแล้วเอาศพทิ้งไว้บนบ้านหนึ่งคืน
ก่อนจะเอาไปทิ้งบ่อน้ำหลังบ้านเอาไม้ทับไว้
หลอกให้ชาวบ้านไปตามหาจนกระทั่งไปเจอศพในบ่อน้ำ
ติดคุกอยู่พอพ้นโทษมาประมาณสี่ถึงห้าปี
ก็กลับมาอยู่บ้านกับนางเพชรอีกเลยไม่รู้ว่าที่นางเพชรทำไปเนี่ย
ป้องกันตัวหรือว่ามันเป็นความโกรธแค้นเก่าที่มันเคยเกิดขึ้นด้วย
แต่นางทองสายบอกว่าหลังจากไปเจอเหตุการณ์มาเมื่อคืน
ตาเสามาเข้าฝันอะ อืม แต่ก็ไม่ได้มาไม่ดีอะไรนะคะ
เห็นก็คือเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ตลาดที่เคยพาป้าเพชรไปขายของทุกเช้านั่นแหละ
ฝันเห็นตาเสาเนี่ยถือกระถางดอกไม้มาด้วยถามอะไรก็ไม่พูดไม่จา

แกบอกแกก็กลัวเหมือนกันนะว่าแล้วจะมาหาทุกคืนไหมเนี่ย
แม่ก็ไปห้องแกว่าป้าเพชรป้าเพชรออกมาออกมาออกมานอกเพชร
ออกมาใจเย็นเย็นออกมามาออกมาวางมีดเลยวางมีดแม่
ก็บอกให้เปิ้ลวางมีดแล้วก็บอกให้ออก ออกมาที่ที่แม่แม่ก็บอกเข้าใกล้ต้องหือแล้วแม่ก็
จากนี้กับเนี่ยต้นไม้เนี่ยพ่อแม่ก็กลัวของเขา

เจ้านอนแล้วนอนจุ่มกองเลือดแล้วแกก็วางมีด
สงสัยผู้ใหญ่นะแพลวออกอะ
แม่ก็งงนะแม่ก็กลัวเนอะ
แกบอกว่าถ้าแม่ถ้าแม่บอกฆ่ามันมันจะฆ่าแม่
ถ้าแม่มาฆ่ามันมันจะฆ่าอีแม่
แล้วก็ออกมาฆ่าหลานแล้วก็ลูกแถมน้องแถมที่อยู่ด้วยกันนั้นสามคน

สั้นมาเคยเจอกันที่เกิดมาทั้งหกสิบห้าปีนะ
แกคงเก็บพูดเยอะเมื่อก่อนก็ฆ่าแม่แกเนอะ
แม่เพชรเนอะแม่ฆ่าแม่ยายเนอะ

ผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะนางอำพรค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นตาเสาเดินผ่านหน้าบ้าน

เพราะเพิ่งตั้งวงดื่มกับเพื่อนมาตั้งแต่หัววันแล้ว

เสาเนี่ยเอาเงินไปให้เพื่อนบ้านซื้อกับข้าวไปกินด้วยกันที่ทุ่งนา
เพราะนัดเพื่อนบ้านที่นาอยู่ติดกันจะไปขุดคลองส่งน้ำเข้านา
ส่วนป้าเพชรเนี่ยที่เป็นภรรยาเนี่ยออกไปถางย่าที่ทุ่งตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
กระทั่งเห็นเพื่อนบ้านที่นัดกับตาเสาไว้มาถึงทุ่งนาแต่ไม่เห็นสามีตัวเองไง
ก็เลยกลับมาตามก็เห็นนอนหลับอยู่ที่เปรย์เลยไปปลุก
ก็เกรงใจเพื่อนเพราะเพื่อนมารอนานแล้ว
จังหวะนี้แหละที่พอปลุกแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เลยเกิดเหตุ
แต่นายอำพรบอกแบบนี้นะคะปกติเห็นป้าเพชรกับตาเสาเนี่ยนะ
มีอาชีพปลูกผักแล้วก็จะเอาไปขายที่ตลาดของหมู่บ้านทุกวัน
ก็เห็นรักกันดีนะตาเสาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
ไปส่งป้าเพชรทุกวันเลยเรียกกันพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้
เขาบอกว่าตื้นรักตื้นลึกหนาบ้าของเป็นว่า เป็นคาบแค้นอะไรอย่างเขาก็มาอ่านอ่านใจเป็นออกเนาะเพราะ ในครอบครัวของเป็น เหมือนเป็นคนใจดีไหม พูดเยอะไหม ใจดีกะ คนที่แกคุ้นเคยหรือ อันนี้เนี่ยจะแบ่งปันผักที่เป็นขายขนาดแบ่งแบ่งปันหันหันหันที่หันมาน่ะ
แบ่งปันฟักอย่างอย่างให้กันกินอย่างอะ
เป็นฮือเฮาเฮาฮือเป็นอีกอะ
อืม ก่อนเกิดเหตุได้เจอกันไหมแม่
เจอแฟนเป็นกะ
ได้คุยแต่เป็นไก่หน้าบ้านแม่
แม่ก็ว่าโอ้ลุงกินเหล้าอย่างเจ้าเจ้าขาด
ก่อนงายแม่ยังไม่ได้กินข้าวงายเลยเนอะ
ใส่จะเมาเหล้านิดหน่อยนะ ก็ไม่รู้นะตอนตอนเมาเหล้าเนอะ
พอเมียแกไปบอกแค่นี้แกก็โมโหง้างมีดจะฟันเมีย
เฮียก็รับไว้นะรับรับไว้แบบ
จับมือแบบแย่งมีดกันคือว่าป้องกันตัว
แกไปคว้ากันไกลไงว่าจะแทงเมียอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้แหละเมียก็ฟันกลับ ให้ถูกตรงลำคอนี่ก่อน
ฆ่าแม่ยายออกมาประมาณ สี่ห้าปีนี่แหละ
เนี่ยเขาจะฆ่าหมดฆ่าลูกหลาน

ลูกหลานแม่หลวงโพเนอะเมื่อก่อนแม่ยายแกชื่อแม่หลวงโพ
ว่าจะฆ่าให้หมดลูกแม่ยายโพน่ะ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้
ส่วนนางเพชรภรรยาที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ข่าวนี้นะคะก็คือความรุนแรงในครอบครัวนะคะใช่ค่ะ